เอาพาคุณผู้ชมไปซื้อรองเท้ากันหน่อยนะคะ

ไปรอกันตั้งแต่ตีสองตีสามเนี่ยนะคะ
แล้วกว่าจะห้างเปิดก็สิบโมงเนี่ยนะคะ
แต่การรอคอยเนี่ย
มันอาจจะทำให้มีคนหัวร้อนเกิดขึ้นนะคะ
เพราะรองเท้ามันน้อยแต่คนมันเยอะกว่าเนี่ยนะคะ

มีหลายที่เลยนะคะมีทั้งที่บางนาและธนบุรี
นี่เป็นคลิปที่คนเขาไปต่อรอซื้อรองเท้ากัน

เพราะว่าเขาบอกว่ามีการแซงคิวกันเกิดขึ้น
นี่เห็นเสาปุ๊บแบบนี้แถวเป็นแถวฝั่งทนแน่ๆ
รู้ดี
นี่เป็นคลิปนะคะทะเลาะวิวาดกันระหว่าง
ผู้ชายสองคนเขาทะเลาะกันขณะที่
แล้วก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ของห้าง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ห้างดังย่านฝั่งธนบุรี
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างต่อคิวล่วงหน้าค่ะ

ส่วนเจ้าหน้าที่พยายามเข้าระงับเหตุ
ด้วยการแยกชายทั้งสองคนออกจากกันเนี่ยนะคะ
คาดว่าสองคนนี้น่าจะมีการเข้าใจผิด
ว่าแซงคิวกันหรือแซงคิวกันจริง

แต่เป็นลักษณะของการแซงคิวกันเนี่ยนะคะ

ไปซื้อรองเท้าอีกไปต่อที่บางนานเลยนะคะ
คลิปลักษณะคล้ายกันที่ห้างแห่งหนึ่ง
ย่านบางนาต่อคิวซื้อรองเท้ารุ่นเดียวกันเลย
ยืนรอกันแบบนี้เริ่มเบียดแล้วเริ่มเบียด

ที่บางนาเขาบอกมีคนไปต่อแควต่อคิวต่อคิว
เพื่อที่จะซื้อตั้งแต่กลางดึกเมื่อวานนะ
ตั้งแต่ตีสาม รอรอ ฟ้ามืดเนี่ย
และหลังจากนั้นก็มีเหตุชุลมุนทำร้ายร่างกาย

ก่อนที่ช่วงเช้าแปดนาฬิกา

อันนี้คือคลิปแรกที่เกิดขึ้นที่ย่านบางนา

ที่แบบเบียดกันดันกันเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับหนึ่งในคนที่ไปต่อคิว
ซื้อรองเท้าแถวบางนาเขาบอกว่า
คือมีกลุ่มคนมาต่อคิวเนี่ย
ซื้อรุ่นนี้ สองร้อยถึงสามร้อย คน
บางคนมาตั้งแต่กลางคืนมานั่งเฝ้ากันเลยทีเดียวนะ
พร้อมเปิดเผยว่าตีสามเมื่อคืนนี้
มีคนไทยกับคนจีนทะเลาะกันแย่งคิวกัน
จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายชาวจีนบาดเจ็บไป
รายด้วยกันนะคะฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ
กระจายกันเป็นสามกลุ่มแล้วคนจริงเอาคนของเขามาด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีคนของคนทั่วไปเขาก็มาซื้อกันเนี่ย
ก็มาต่อแถวกันซื้อเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็กระจายเป็นสามกลุ่มใหญ่
แต่ทีนี้พอพนักงานออกมาเขาก็หาข้อสรุปไม่ได้
เพราะว่ากลุ่มหนึ่งบอกเออพวกเขามาแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานมาเกาะขอให้เป็นระเบียบ
อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนจีนก็ไม่สนใจอะไร
แล้วกลุ่มลูกค้าคนไทยทั่วไปก็เหมือนกัน
มันก็เลยเกิดการชุนละมุนกันไงฮะ
ก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างทั่วไป
แต่ก็ไม่ได้หนักนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าวุ่นอยู่
มาดูข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าที่เขาไปยืนต่อแถวซื้อกันตั้งแต่ตีสามให้หน่อยนะคะ
คือมีขายเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คู่เท่านั้นแต่เท่าที่ดูคนไม่น่าพอ
หลายร้อยนะคะ เกินไปแล้วอะเนี่ยนะคะเอาราคาราคาบอกหน่อยนะ
บาทเห็นไปต่อแถวคิวกันยืดยาวนึกว่าราคาไม่กี่บาท
โอ้โหทุกคนต้องกำเงินไปแปดพันกว่าบาทที่ไปยืนรอกันนี่นะคะ
พอมันขายหมดไปแล้วก็เนี่ยตอนนี้จาก แปดพัน กว่า พุ่งไป สามหมื่น แล้ว ค่ะ ค่ะ อัพ แล้วไง
เท่าตัวโดยประมาณ คือล็อตแรกที่เคยเข้ามาที่เมืองไทยตอนนั้นเนี่ย
ราคามันอยู่ประมาณสักเจ็ดพันกว่าบาทแล้วด้วยความที่จำนวนมันจำกัด
ราคาขายต่อเนี่ยก็เริ่มพุ่งจาก เจ็ดพัน เป็น เก้าพัน เป็น หมื่นสามพัน เป็น สองหมื่น
แล้วก็ไปยาวเลยค่ะไปเรื่อยเลยกับรองเท้าเนี่ยแหละค่ะก็ว่าไม่ได้อะเนาะ
ต้องมาทำร้ายร่างกายกันแล้วก็อยากที่จะให้คนที่จะไปต่อคิวซื้อของซื้อของอะไรแบบนี้เนี่ย
เคารพระเบียบวินัยกันด้วยถ้าคุณมาทีหลังคุณต้องอยู่หลังเขา
มองถึงผู้ประกอบการหรือว่าสถานที่ที่ดูแลสถานที่
จัดระเบียบหน่อยไหมถ้าเกิดว่าจะมีกรณีซื้อของกันแบบ
ถ้ารู้ล่วงหน้า อ่า ถ้ารู้ล่วงหน้า นะคะเพราะว่าคนความต้องการมันเยอะ
แต่พนักงานก็กลัวเหมือนกันนะเคยมีเหตุการณ์ที่เขาทุบประตูเมื่อไรจะเปิดอะ
พนักงานก็เป็นแบบถอยกรูดเอ๊ะฉันจะปลอดภัยไหม

ขายดีไหม นะคะใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ